อาจจะมีบางคนบ่นว่าทนลุงมาหลายปีแล้วไม่ไปไหนสักที
ไปแล้ว อ่า ไม่นี่ฮะ คนนี้เขาทนกับลุงเพื่อนบ้าน
สี่ปีแล้วอะโวยวายเอะอะโวยวายเขาก็สงสัยเฮ้ยลุงป่วยหรือเปล่า ครับ
ทำไมไม่มีใครพาลุงไปรักษาล่ะ
นี่แค่บางส่วนนะที่เขาถ่ายไว้เอะอะโวยวายอยู่ในบ้าน
อันนี้คือตอนยังสว่างอยู่ยังไม่เท่าไหร่นะ
แต่อย่าให้ตกค่ำนะลุงแกยิ่งโวยวายหนักเลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะ
นักข่าวไปเลยครับไปที่หมู่บ้านนี้ตำบลบึงยี่โถ

ไปเจอกับเพื่อนบ้านของลุง
บาสก็บอกว่าเขาย้ายมาอยู่ที่นี่ได้สี่ปีแล้วนะ
ก็มาเจอกับลุงคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้มาโดยตลอด
โดยเฉพาะกลางคืนเนี่ยยิ่งโวยวายหนัก
บาสเขาก็เคยแจ้งตำรวจไปหลายครั้งแล้วตำรวจมาถึงก็เรียกให้ออกมาคุย
ลุงเขาก็ไม่ออกมาคุย ตำรวจทำอะไรไม่ได้ ก็กลับไปครับ อืม
ที่ผ่านมาไม่เห็นมีใครมาเยี่ยมหรือมาหาลุงเลยนะจะเห็นลุงอยู่คนเดียวนี่แหละ
อาจจะมีออกไปซื้อของกินของใช้บ้างอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง
คุณบาสเขาก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบซะหน่อย
เพราะไม่รู้ว่าลุงคนนี้แกเป็นผู้ป่วยหรือเปล่าอาจจะเป็นผู้ป่วยจิตเวชก็เป็นได้
เจ้าหน้าที่นิติบุคคลของหมู่บ้านครับอย่างคุณดนฤดีบอกว่า
ลุงคนนั้นไม่ได้ก่อเหตุนอกบ้านก็เลยไม่มีอำนาจไปทำอะไรเขา
ที่ทำได้เนี่ยก็แค่ไปเป็นพยานให้กับลูกบ้านเวลาไปแจ้งทางหน่วยงานต่างๆครับ
แต่พอมีใครไปเรียกไปเตือนนะ ปรากฏลุงเขาหัวเราะขึ้นมา
แม้กระทั่งตำรวจมาเรียกลุงก็ไม่ออกมาคุยด้วยครับ
พฤติกรรมของลุงคนนั้นก็คือจะชอบสับไก่สับหมูปัก

เคยมีญาติมาหาลุง แต่ช่วงหลังไม่มีแล้วไม่รู้ญาติพวกนั้นหายไปไหนครับ
โอ้โหนิติบุคคลรอมาได้ยังไงเนี่ยสามปีแล้วไม่จ่ายเลย
แต่ก็ยังเก็บขยะให้เหมือนเดิมนะเพราะถ้าไม่เก็บเนี่ย
มันก็จะเดือดร้อนบ้านข้างเคียงไงคุณผู้ชมเรื่องกลิ่นเนี่ยมันจะส่งส่ง
พมไหมพมลงไปดูเรื่องราวนี้หน่อยไหมฮะ
ย้ำอีกทีนะครับอยู่ที่ตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีที่ปทุมธานีครับ